วันนี้เรามีความทันสมัยที่จะมาเพิ่มเติมให้คุณ
หากคุณนั้นต้องการที่จะกู้ยืมเงินเพื่อที่อยู่อาศัย
หลายท่านอาจจะต้องบอกว่าโอ้โหเดินไปหาธนาคาร
ธนาคารต่างเพื่อจะสอบถามข้อมูลของแต่ละธนาคาร
กว่าจะได้ข้อมูลในทุกธนาคารเนี่ยโอ้โหเหนื่อยพอสมควร แต่คราวนี้นะฮะมีเว็บไซต์ที่เขารวบรวมข้อมูลต่างๆ เกี่ยวกับสินเชื่อบ้าน ให้คุณผู้ชมได้ดูคือเข้าไปในเว็บไซต์นี้เว็บไซต์เดียว
สามารถศึกษาได้จากทุกธนาคารเลยนะครับ
ไปติดตามได้จากคุณกนกรัฐโกวิชัยกันฮะ การกู้ยืมเงินมาซื้อที่อยู่อาศัยถือว่าไม่ใช่เรื่องง่ายและ
ประมวลข้อมูลเพียง๑๐นาที

ช่วยให้ประหยัดเวลาและค่าใช้จ่าย
เราแค่ใส่ข้อมูลของเราลงไปว่า
อยากได้การผ่อนที่ สั้นลง
คือเวลาระยะเวลาปีน้อยลง

มีบอกด้วยว่าค่าใช้จ่ายที่จะต้องใช้
มีอะไรบ้างที่แต่ละแบงค์เขาจะคิด

เขาก็รวบรวมให้เสร็จสับเลย
ความร่วมมือของพาร์ทเนอร์ทุกภาคส่วน

และอำนวยความสะดวกให้กับธนาคารด้วย
มันก็จะมีการกรองมาในระดับหนึ่ง
ซึ่งก็อาจจะทำให้ลูกค้า
ที่ที่ส่งเข้ามายังธนาคาร
มีความใกล้เคียงมากขึ้น

ธนาคารต้องส่งเจ้าหน้าที่ออกไปต่างเนี่ย

หรือว่าผ่านทางเว็บไซต์ต่างๆเนี่ยลูกค้าก็มีความสะดวกมากขึ้นนะครับ
จุดเริ่มต้นของการสร้างสตาร์ทอัพนี้
มาจากความตั้งใจที่พร้อมจะลดภาระหนี้สินให้กับคนไทย
โดยนำเทคโนโลยีมาเป็นตัวกลางในการเชื่อมต่อ
โดยใช้เวลาอนุมัติเร็วสุดอยู่ที่ สามสิบเก้า วัน
เพิ่มโอกาส ลดระยะเวลาให้กับลูกค้าได้เข้าถึงมากยิ่งขึ้น
ลูกหนี้หลายคนอาจจะเข้าไม่ถึงข้อมูลนะครับ

ก็ไม่สามารถที่จะคำนวณหรือประมวลเองได้นะครับ
ว่าข้อเสนอของแบงค์ไหนเหมาะสมหรือดีที่สุดสำหรับตน
ที่จะ เชื่อมโยงให้กับผู้กู้สามารถที่จะเข้าสู่เงื่อนไขการกู้ยืมที่ดีที่สุด
นะครับแล้วก็ช่วยแนะนำ นำพาเขาไปสู่จุดเป้าหมาย
ที่สำคัญก็คือลดภาระหนี้เพื่อที่จะมี เงินเหลือเพิ่มเติมนะครับในกระเป๋าของตนเอง
คือเราไม่ใช่คู่แข่งแบงค์
เรารวบรวมข้อเสนอของสินเชื่อบ้านนะคะในตลาดมาทั้งหมดในที่เดียวกัน
ซึ่งมันมีข้อเสนอเกินร้อยร้อยแผนนะคะ
บางครั้งเนี่ยเราไปถึงเราไปกู้สินเชื่อบ้านแล้วเราจะงงว่า
เราควรจะได้ดอกเบี้ยต่ำและไม่มีค่าจดจำนอง
หรือเราควรจะได้แบบที่มีจดจำนองแต่ดอกเบี้ยสูงหน่อย
พรุ่งนี้เราจะปรับให้มันอยู่บนฐานเดียวกัน
เพื่อทำให้ลูกค้าเกิดความเข้าใจและตัดสินใจได้ง่ายขึ้น
มีรายได้มาจากส่วนแบ่งตามข้อตกลงของแต่ละธนาคาร
เป้าหมายคือผู้ที่ขอสินเชื่อไม่ผ่าน
คิดเป็นวงเงิน หนึ่งพันสามร้อย ล้านบาท
โดยคาดว่าจะมียอดอนุมัติไม่ต่ำกว่า สามพันสี่ร้อย ล้านบาท
หรือประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ครัวเรือน ภายในสิ้นปี

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน